ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ร้อยเอ็ดค่ะมาดูความคืบหน้ากันหน่อย
เดี๋ยวค่อยเล่าย้อนเหตุการณ์นะคะไปดูจังหวะที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
เขายิงพ่อตัวเอง ยิงลุงเขยและหลาน ครับ
พ่อเนี่ยคือบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตเลยนะ
เขยกับหลานได้รับบาดเจ็บก่อเหตุเสร็จหลบอยู่บนชั้นสองของบ้าน
กว่าจะจับตัวได้กว่าจะรวบตัวได้ข้ามคืนอะมาเช้าวันนี้คือต้องให้แม่กับลูกมาเกลี้ยกล่อม
แล้วมันมีจังหวะที่ผู้ก่อเหตุติดต่อเพื่อนบอกขอบุหรี่
เจ้าหน้าที่เลยอาศัยจังหวะอาจจะเอาบุหรี่มาให้
ก้มหยิบบุหรี่อะ เอาปืนไฟฟ้ายิงใส่เลยช็อตเลยนะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เฮ็ดอีหยังดอก เปิดไฟหน้าเห็นแน่เลยเจ้าเฮียน่ะ มาพี่ ไม่แล้วเดี๋ยวว่าเราโดน เราโดน เหลืออยู่นั่นคือไม่ พ่อ พ่อพ่อ พ่อ พ่อ

มันมาหาหนู มันมา

ได้
โอ้จังไดจังเป็นจังซั่นฮะ มาสวยมาดิ กะฮักว่าซั่นแม่กะฮักว่าซั่นจังไดบักหล่ะจังเป็นจังซี่ อันนี้ก็ได้
นี่ค่ะให้ดูภาพตอนพยายามจะควบคุมตัวเลยนะคะ
ตำรวจสพพลทองชุดสืบสวนและชุดปฏิบัติการพิเศษ

ปิดล้อมบ้านของนายเอกพงศ์นามวิเศษอายุ
ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนแรกก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ช่วงทุ่มกว่า
ยิงพ่อของตัวเองนายสวาสนามวิเศษอายุ๕๐
ยิงเข้าหัวเลยนะ ยิงเข้าอกขวา โอ้โห
พ่อบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายคือเสียชีวิต
ยิงลุงเขยของตัวเองนายถาวรปฐุมเดช
อายุห้าสิบเก้ายิงเข้าท้องยิงเข้าแขน
หลานก็โดนไปอีกคนนึงนายศักดาปฐุมเดชอายุสาม

พ่อตายลุงเขยกับหลานเจ็บ
ทุ่มกว่าเมื่อวานนะคะ ก่อเหตุเสร็จแล้วยังไง ครับ
นายเอกพงศ์ไปหลบอยู่ชั้นสองของบ้าน

คือเจ้าหน้าที่เนี่ยวางแผนควบคุมตัวกันทั้งคืนนะคะ
จนตีสี่นายเอกพงศ์ลงมาห้องน้ำ
เจ้าหน้าที่ต้องยิงขู่อะกลับไปยิงขู่ย้อนกลับไปอืม
แล้วด้วยความที่นายเอกพงศ์มีปืนอะเนอะกลัวว่าจะไปก่ออะไรที่มันอันตรายกับคนในหมู่บ้านอีก
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่บุกเข้าไปตอนกลางคืนนะคะครับรอจนสว่างค่ะ
เนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนช่วงค่ำก่อเหตุเจ้าหน้าที่ก็พยายามรอจนเนี่ย
เช้าเสียงปืนดังก็คืออย่างที่บอกว่าเมื่อคืนมีการยิงขู่ตำรวจด้วยนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องยิงกลับ พอรอจนสว่างพาลูกสาวคนโตไปช่วยเกลี้ยกล่อม
พาคุณยายวัยแปดสิบห้าปีออกจากบ้านมาเพื่อความปลอดภัย ครับ
เจ็ดโมงเช้า แม่กับลูกของนายเอกพงศ์เกลี้ยกล่อม
นายเอกพงศ์ก็ไม่ยอมออกมานะสุดท้ายยังไงรู้ไหมในเอกพงศ์ผู้ก่อเหตุ
อยากสูบบุหรี่ โทรหาเพื่อน เอาบุหรี่มาให้หน่อย
เพื่อนเลยบอกเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วมันจะมีจังหวะที่นายเอกพงศ์ลงมาจะหยิบบุหรี่จากเพื่อนอะ
ครับจังหวะนั้นเลยเจ้าหน้าที่เอาปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่นายเอกพงศ์
เนี่ยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยค่อยดูภาพนะคะ ใช่ค่ะ นี่จะมาเอาบุหรี่ใช่ไหม
คือโทรบอกเพื่อนเอาบุหรี่มาให้หน่อยเพื่อนเลยโทรบอกตำรวจแล้วก็เอาบุหรี่มาให้นะ
อ่าแล้วจังหวะที่ลงมาจะมาหยิบบุหรี่อะครับตำรวจเขาก็อาศัยจังหวะนั้นนั่นแหละ
เสียงมันจะเบาหน่อย ใช่ค่ะ มีเสียงปืนไฟฟ้าไปแล้ว นี่วิ่งเข้าไปเคลียร์กันแล้ว
ก็เลยชาร์จตัวนะคะครับแล้วในตัวมีอะไรมีปืนพกสั้น
เหมือนขึ้นไกลพร้อมยิงอะพี่อุ๋ย โอ้โห
แล้วมีกระสุนปืนจุดสามแปดอยู่ในกางเกงอีก

เนี่ยแล้วนายเอกพงศ์นะ
พอโดนควบคุมตัวนะพูดจาไม่รู้เรื่องนะ

แต่สิ่งที่อยู่ที่ตัวดูสิไหนจะปืนไหนจะกระสุนเพียบเลย
คนที่นั่งกองอยู่กับพื้นเนี่ยค่ะพูดจาไม่รู้เรื่องพูดจาไม่รู้เรื่องเพราะอะไร
ก่อเหตุเสร็จหลบอยู่บนชั้นสองของบ้านแล้วระหว่างหลบคือเสพยาบ้าไปด้วย
เสพยาบ้าไปด้วยหลบตำรวจไปด้วยทำได้ยังไงเนี่ย
เสพยาบ้าอยู่บนชั้นสองของบ้านเนี่ยพอโดนควบคุมตัวเลยยังพูดไม่รู้เรื่อง
ถามว่าก่อเหตุเพราะอะไร เขาตอบแบบนี้นะคะ ครับ
ลุงเขยเนี่ยเหรอโกรธมากแค้นมากเคยด่าเขา
เดินไปหลังบ้านไปบ้านลุงเขยห่างกันแค่ร้อยห้าสิบเมตร
ยิงลุงเขยเลย ลุงเขยนั่งอยู่หน้าบ้านยิงใส่เลย อืม
ส่วนหลานก็คือลูกชายของลุงเขยวิ่งออกมาช่วย
ก็เลยยิงไปอีกคนนึง สองคนนี้คือบาดเจ็บนะคะ ครับ
แล้วยังไงต่อ เดินกลับมาบ้านตัวเองเจอพ่อ เออ
พ่อเลยด่าไปยิงเขาทำไม ยิงใส่พ่อเลยทีนี้
แล้วยิงใส่พ่อคือยิงห้านัดนะคะคือเข้าหัวพ่ออะ
พ่อด่าก็ถูกแล้วว่าคุณไปยิงเขาทำไม ใช่
พ่อด่ายิงใส่พ่อเลย พ่อคือตายเลยนะคะ
แล้วตัวเองก็ไปหลบชั้นสองของบ้าน นี่คือพฤติการการก่อเหตุ
เราได้คุยกับเพื่อนของผู้ก่อเหตุค่ะนายสุรศักดิ์ค่ะ
เพื่อนคนนี้คือคนที่ผู้ก่อเหตุขอบุหรี่
นายสุรศักดิ์บอกว่าตอนตีสอง เพื่อนโทรมาบอกขอบุหรี่หน่อย
แต่พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเจ็ดโมงโทรมาอีกขอบุหรี่หน่อย
พอจะคุยรู้เรื่องแล้วก็เลยบอกว่าอะเดี๋ยวเอาไปให้
แต่เดี๋ยวเอาไปให้เนี่ยจะวางไว้ตรงบันไดนะ
เพื่อนคือบอกเดี๋ยววางไว้ตรงบันไดนะก็เลยบอกตำรวจนะคะ
แล้วก็ไปวางบุหรี่ให้บนบันไดจริง
แล้วตอนคุยจริงแล้วนายสุรศักดิ์บอกว่าพยายามจะเกลี้ยกล่อมเพื่อนเหมือนกันนะคะ
เพราะกลัวเพื่อนจะถูกวิสามัญแต่เพื่อนก็ปฏิเสธไม่ยอมมอบตัวไม่ยอมอะไรทั้งนั้น คือก่อนหน้าที่จะเข้ามาก่อเหตุอะไรแบบนี้สนิทกันมาก เพื่อนคนนี้ก็ไม่ได้มีท่าทีโหดร้ายอะไรแต่ก็ไม่รู้ยังไงอะหลังๆดูเป็นนักเลงมากเลย
ให้เขาอยู่บนห้องเขาแต่ผมจะเดินเอาไปวางให้อยู่ตรงข้างล่างบันได
เขาก็ตกลงตามที่ผมพูด
พอสักพักผมก็บอกตำรวจให้ดูผมด้วยแหละผมเอาบุหรี่ไปให้เขา
ก็คุยอยู่ครับบอกว่าระวังเขาวิสามันนะลงมามอบตัว
วางปืนลงแล้วก็ยกมือขึ้น ก็ไม่เป็นไรแล้วถ้าอย่างนั้น
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่เขาไม่มอบ คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปที่บ้านของลุงเขยด้วยนะคะลุงเขยที่โดนยิงได้รับบาดเจ็บอะค่ะ ตำรวจกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็กำลังไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมภรรยาของลุงเขยที่โดนยิงอะนะคะชื่อว่านางสงวนก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุฝนตกหนัก ครับ
ฝนฟ้าขนองเลยผู้ก่อเหตุเดินมาถึงไม่พูดอะไรเลยนะ เดินมาถึงชักปืนยิงเลย ยิงใส่สามีเธอเลยที่นั่งอยู่หน้าบ้านยิงไปสามนัด อืม
ตัวเธอรีบวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน ลูกชายวิ่งออกมาตะโกนว่าทำอะไรอะ
เลยกลายเป็นโดนยิงไปด้วยอีกนัดหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ยิงใส่สามีเธอซ้ำอีกสองนัด
แล้วก็เดินกลับบ้านไป ไม่พูดไม่จาอะไร
มีปัญหากันเพราะอะไรก็ตัวผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
เมายาอารวาสปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้าน
ลูกก็เลยพูดว่าถ้าทำตัวเป็นบ้ามันก็จะบ้านะต้อมผู้ก่อเหตุ ชื่อเล่นชื่อต้อมแค่นั้นเลยนะคะ แล้วเนี่ยโกรธแค้นมาจนทุกวันนี้เลยเหรอโอ้โหนางสงวนบอกว่าเมื่อ อืมครับ
ตอนเกิดเหตุถ้าเธอไม่วิ่งหนีเธอคงตายไปด้วย

เพราะกลัวว่าจะมาก่อเหตุซ้ำอีก
กะเดียแท้สนอกแม่ก็อยากเอามันหนักๆอยู่แล้ว อยากเอาหนัก รับกรรมไปหนักๆคือตั้ง ไปตลอดเลยแล้วแม่
พื้นแม่คันออกมาหมู่แม่ก็ลำบากไหมบ่ให้อภัยอีหลีแม่
มาเฮ็ดกับลูกกับนี่จังสิ
คันนี้มันสิเอาหมดครอบครัวเนาะคันแลนหนีบ่ทัน
ส่วนแม่ของผู้ก่อเหตุค่ะ

แม่คุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตา
แม่บอกว่าเมื่อวานตอนเย็น

พ่อถามว่าไม่กินข้าวเหรอลูก

ลูกไม่ตอบเดินขึ้นบ้านไป
พอช่วงค่ำลูกเดินออกนอกบ้านไปทำท่าปกติมาก
แม่ก็ถามว่าไปทำอะไรลูกฝนตกนะ
ลูกตอบว่าไปเล่นกับเพื่อน

ไปก่อเหตุที่บ้านลุงเขยไปยิงลุงเขยกับหลานเขาอะ

สักพักเดินกลับมาบ้าน
แล้วยังไงต่อรู้ไหมคุณผู้ชม
ตะโกนใส่พ่อว่ามึงอยากตายไหม
แล้วยิงพ่อห้านัด
พ่อล้มจมกองเลือดแม่ช็อกเลยอะ
คือแม่พูดได้ประโยคเดียวเลยว่า
ทำไมทำกับพ่อแบบนี้ทำไมทำกับพ่อได้

พ่อถามว่ากินข้าวไหมลูกเดี๋ยวพ่อรอนะ

แล้วสิ่งที่ทำกับพ่อคืออะไร

แม่บอกว่าคือลูกคนนี้เสพยามานานมาก
แล้วทุกครั้งเนี่ยนะทำร้ายพ่อตลอดเลยนะ
เพราะว่าพ่อคอยห้ามคอยเตือนไงคะ
มีปัญหาที่แฟนเก่าไปมีคนใหม่
แต่แม่บอกไอ้เรื่องนี้ก็ลูกแม่ทำตัวไม่ดีเอง

เมื่อก่อนที่ทำร้ายพ่อคือใช้ไม้ทำร้ายพ่อ
แล้วพ่อก็ป้องกันตัวด้วยการเอาไม้ฟาดกลับไป
ลูกก็บาดเจ็บแหละก็รักษาตัวอยู่หลายวัน
พาลูกชายไปหาหมอจิตเวทก็กินยานะคะ
แม่บอกว่า ไม่รู้แม่จะเสียใจเรื่องอะไรก่อนดี

คือสามีก็เสียชีวิตไปจากฝีมือลูก
แม่จะเสียใจเรื่องอะไรก่อนดี
แม่ก็ได้แต่บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า
อย่าให้แม่ต้องสูญเสียลูกไปด้วยก็แล้วกัน

แต่แม่บอกว่าก็อยากให้ลูกกลับตัวกลับใจ

หนังแป๊ะค่อยนึงพ่อก็ล้มลงจ้ะ

นั่งตักโดนแบบเท้าเอาพอแต่ว่ามึงก็เห็น
พ่อได้เนาะพ่อมึงก็นี่นะมึงว่าฉันจะบอกว่าแม่ก็ฮักลูกคือเก่าละ จ้ะ ยังรักลูกเหมือนเดิม ให้อภัยลูกไหมแม่ แต่ว่าตอนนี้แม่บ่คันอันนี้ดอก ไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรลูกเลย จ้ะ
พ่อก็คือกันพ่อก็บ่เคยโกรธลูกดอกลูกจังไดก็บ่เคยโกรธลูกอยากให้กลับโตเป็นคนดีแม่ก็บ่มีไผ อืมแต่ก็อย่าง
ที่คุณแม่บอกอะค่ะว่าลูกชายคนนี้ทำร้ายพ่อตลอดเลย
เสพยาเมายาตลอดเลย
ทำร้ายพ่อครั้งก่อนก่อนไม่เคยเห็นว่ามีปืนก็ใช้ไม้
แต่แหม บำบัดก็ไม่หายไปหาหมอจิตเวชก็ก็ยังไม่หายก็ยังเสพยาแล้วจะยังไงกันดีอะคุณผู้ชม
น้องสาวของผู้ตายมีศักดิ์เป็นน้าของผู้ก่อเหตุชื่อว่านางอาจค่ะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุคนนี้ จะฆ่าพ่อนับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะ

เขาก็เลยบอกว่า ผู้ก่อเหตุคนนี้เหมือนกับพยายามจะคิดว่าพ่อไม่รักเขาพ่อไม่รักเขา
ทำไมพ่อไปแจ้งจับเขาตอนเขาเสพยาทำไมพ่อต้องพาเขาไปบำบัด
คิดว่าพ่อไม่รักทำไมต้องพาไปบำบัด
คือพ่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาจับคืออยากให้บำบัด แต่หาว่าพ่อไม่รัก
แล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยอยากให้ลูกกลับช่วงสงกรานเป็นห่วงลูก
แต่แม่ก็เตือนแล้วว่าไม่อยากให้กลับเลยกลัวลูกคนนี้
แล้วกลับมายังไงอะก็เกิดเรื่องแบบนี้ ก็เกิดเรื่องสลดแบบนี้
เบื้องต้นนะคะแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีพยายามฆ่าผู้อื่น
เรื่องของการพกปืนและครอบครองปืนด้วยนะคะ
เรื่องของการเสพยาเสพติดเนี่ยค่ะอยู่ระหว่างการตรวจเรื่องของสารเสพติดในร่างกาย
แต่เขาก็ยอมรับว่าเสพยาตอนที่หลบอยู่บนชั้นสองของบ้านอะเนาะ

นี่จะรู้ตัวบ้างไหมเนี่ยว่าทำอะไรลงไป